ต้องบอกเลยว่าส่งกำลังใจกันหน่อยแล้วกันเพราะว่าเราชาวโซเชียลตอนนี้
สไลด์นิ้วปุ๊บเจอไลฟ์ของพี่เสกเลยนะคะ คุณ
ฟ์กันข้ามวันข้ามคืนในเฟซบุ๊คหลายคนบอกเอ๊ะเฮียเป็นอะไร
พักนี้มาแปลกแต่ก็ติดตามกันอยู่เหมือนกันบาง
เมนต์เนี่ยก็มีการแบบส่งไปแซวด้วยไปยั่วไปยุในหลายอย่างนะคะ
บอกว่าให้อารมณ์ขึ้นบ้างอะไรบ้างนะคะซึ่งทางเพื่อนเขาเองนี่นะคะ
คุณพี่เทดดี้เนี่ยก็เป็นเพื่อนสนิทกับพี่เสกแหละ
เป็นเหมือนกึ่งผู้จัดการส่วนตัวด้วยว่าอย่างนั้นนะคะออกปากเหมือนกันว่ารู้สึกเป็นห่วงเสกโลโซนะ
ด้วยอาการป่วยโรคไบโพล่าของพี่เสก อันนี้พี่เทดดี้พี่เทดดี้
หลายคนทราบกันพอจะทราบกันคร่าวอยู่แล้วนะว่าเป็นการปรับเปลี่ยนอารมณ์ขึ้นลงได้อย่างรวดเร็ว
แล้วก็มีเหมือนสองบุคลิกอย่างนั้นนะคะก็เลยฝากมายังชาวโซเชียลบอกว่าช่วยหยุดการยั่วยุ
พี่เสกหน่อยดีกว่าเพราะว่าเกรงว่าหลังจากนั้นเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายกับร็อกเกอร์หนุ่มคนนี้ขึ้นได้
อันตรายที่ว่าเนี่ยเขาบอกว่าถ้าช่วงที่มันดาวน์ลงเนี่ยอารมณ์หดหู่อารมณ์หม่นมองเศร้าเนี่ย
อาจจะเกิดอะไรไม่ดีหรือเปล่าเดี๋ยวไปฟังพี่เท็ดดี้นะคะคุณผู้ชมเป็นเสียงสัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ค่ะ เป็นห่วงมากเลยเป็นห่วงมากๆเพราะว่าเขา เขาเป็นเพื่อนแล้วก็เป็นเจ้านายเป็นคนที่ดีกับเรามากๆฝากบอกแฟนๆของโลโซนะฮะแฟนๆของพี่เสกโลโซ ทั้งหมดเลยนะฮะก็ช่วยให้กำลังใจ
พี่เสกด้วย เอ่ออย่าอย่าเข้าไปยั่วยุแกอะไรเงี้ยเพราะว่า ถ้าแก ถ้าแกไม่ได้ทานยาไบโพล่าเนี่ยแกจะควบคุมอารมณ์ลำบากอืม

จะมีพวกเกลียนเกลียนอย่างเงี้ยชอบเข้าไปยั่วยุแกเนี่ยไม่ดีเลยนะ
อย่าทำอย่างนั้นเพราะว่าเดี๋ยวแกเกิดอารมณ์อะไรขึ้นมาเนี่ยมันจะไม่ดี
เกิดคิดไม่ดีกับตัวเองอะไรเงี้ยทำร้ายตัวเองแล้วทำยังไงเนี่ย
ผมก็เป็นห่วงนะมันมันจะเหมือนนักร้องเมืองนอกอะ

คือก็ไม่ใช่ว่าเตือนแค่เฉพาะชาวโซเชียลนะ
คนในครอบครัวพี่เสกเองหรือว่าคนที่อยู่ใกล้อยู่กับพี่เสกเนี่ยก็
ถ้าเกิดว่าเขามีอาการแบบที่คุณเทดดี้ว่าจริงนะก็ไปใกล้ชิดไปดูแลเขาหน่อยดีกว่านะ
ก็ถ้ามีการห้ามปรามอะไรกันได้ไม่ให้แกเล่นโซเชียลบ้างเผลาลงหน่อยก็น่าจะดีกว่านะครับ
เป็นกำลังใจให้กับทุกภาคส่วนเลยละกัน
ห้ามพี่เสกลงโซเชียลไม่ได้แต่ว่าเราเนี่ยเป็นคนปกตินะ
เราห้ามตัวเองได้อย่าไปเม้นอะไรกวน
ถูกต้องอย่าไปยั่วยุเขาเราเป็นคนปกตินะ